คือสาวงามแต่ละจังหวัดเนี่ยในทุกปีเนี่ย
เขาจะมีจุดขายในการสร้างสรรค์เรื่องของการแนะนำตัวของสาวงาม

แต่วันนี้มันมีสิ่งที่พูดถึงกันอยู่ก็คือสาวงามจากนนทบุรี

คือปีนี้เขาใช้ธีมประมาณว่าแต่ละจังหวัดเนี่ย
ต้องไปหาคำพูดอะไรที่เกี่ยวยงกับจังหวัดของตัวเอง
ที่เป็นจุดเด่นของแต่ละจังหวัด
นนทบุรี ก็คือจุดที่มันมีเหตุการณ์คุณตังโมตกเรือสปีดโบ๊ทนะฮะ
ทุกผู้ชมลองฟังดูนะฮะเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยครับ
นี่ฮะคือถ้านครนายกเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ความเห็นทางการเมือง
แต่คำว่านายกเนี่ยน้องเขาบอกแปดปีแล้ว

ค่ะบ้างก็บอกว่าเหมือนแบบเป็นเรื่องความเป็นความตายของคนคนนึง
มาทำเป็นเรื่องล้อเล่นหรือเปล่า
เนี่ยบอกว่าระวังนั่งเรือตกน้ำ
ค่ะแต่บางคนเขาก็บอกว่าหรือว่าเป็นการร้องขอความเป็นธรรม
ให้กับคุณแตงโมนิดาที่ตกเรือจนเสียชีวิต

ถ้าจะมองในมุมนั้นใช่ไหม

แล้วก็น้องคนที่เป็นสาวงามจากนนทบุรีด้วย
ทิพยาพรพรหมราช มิส ทิพยาพรพรหมราช มิสแกรนด์
เรือตกน้ำมิสแกรนด์นนทบุรี ค่ะประเด็นดราม่าจริงๆค่ะหิวแสงหรือเปล่า

ทำไมต้องเอาเรื่องนี้มาเหมือนกับ
มาเป็นจุดขายเป็นจุดเด่นอะไร

นวัดยืนยันนะครับบอกว่าหลังจากเกิดกระแสดราม่าเนี่ย
เพราะว่าการแนะนำตัวการสร้างสรรค์ออกมาเป็นคำพูดตรงนี้
มันก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
น้องมาลีทิพยพรพรมราช
วันนี้น้องมาลีขอยกมือไหว้ขอโทษไปยังทุกคน
นี่ฮะผ่านทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์เลย

นี่คุณจักรินบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราไปคุยด้วย
และต้องกราบขอโทษจริงที่ใช้ประโยคไม่เหมาะสมในการแนะนำตัว
น้องมาลีบอกว่าใจจริงของเธอเนี่ยมองว่าคดีของแตงโมเนี่ย
ควรได้รับความสนใจจากสังคมเป็นอย่างมาก
เธอก็เลยอยากหยิบยกประเด็นคดีนี้มาพูด
แง่มุมที่อยากนำเสนอก็คืออยากเตือนให้ทุกคนระวังเรื่องการนั่งเรือ
ไม่ได้ตั้งใจพูดไม่ให้เกียรติพี่แตงโม
ยืนยันว่าไม่ได้หิวแสงด้วยไม่ได้สร้างดราม่าด้วย
แล้วที่ผ่านมาก็ติดตามข่าวของพี่แตงโมมาตลอด
อยากให้เกิดความยุติธรรมกับพี่แตงโมด้วย
แต่ถ้าใครไม่สบายใจกับการแนะนำตัวตรงนี้
มารีเป็นคนมารีอยู่ที่จังหวัดนนท์ค่ะ
มารีรู้ข่าวพี่โมเนี่ยตั้งแต่วันแรก
ซึ่งเราติดตามข่าวเรื่องนี้มาโดยตลอด

เฮ้ยเราไม่มีสติในตอนนั้น
ซึ่งอันนี้มารียอมรับในจุดนี้ค่ะ

อย่างนั้นคือแต่ว่ามันแบบว่าด้วยความที่ตอนนั้นทุกอย่างเกิดไวมาก
มันเลยทำให้แบบพอแมสเซจที่เราพูดออกไปเป็นคำแบบนั้น

ใช่ค่ะมารีขอโทษจริงนะคะ
ที่ทำให้ แม่หรือว่าแฟนคลับที่ที่รักพี่โมทุกคนผิดหวังในเรื่องนี้
แต่มารีไม่ได้มีเจตนาที่จะเกาะกระแสพี่โม

แต่มารียินดีรับผิดค่ะมารียินดีรับฟังทุกความคิดเห็น อ่า คุณจักรีนก็เลยไปหาที่กองประกวดเลย